ห้องนอน หนึ่ง ห้องรับแขกใหญ่
ห้องครัวมีที่จอดรถเพียบพร้อม
ราคา สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองอยู่ในย่านดอนเมือง

คือคลิปนี้เป็นไวรัลเลย
ภาพนี้กลายเป็นไวรัลสุดฮือฮาบนโลกโซเชียล
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันถึงฮือฮาขนาดนี้นะฮะ
คือนายหน้าสาวรายหนึ่งได้แชร์ภาพนี้ครับ
บ้านเดี่ยวทำเลทองย่านดอนเมือง

ก็เห็นข้างนอกเป็นบ้านไม้ทั้งหลัง

ปล่อยเช่าบ้านเดี่ยวในซอยช่างอากาศอุทิศสี่

ปล่อยเช่าบ้านเดี่ยวตามสภาพห้าห้องนอนสองห้องน้ำ

เป็นบ้านไม้ทั้งหลังอันนี้คือที่โพสต์ไว้

เรื่องของราคาเอ๊ะทำไมราคามันถูกจัง

ไอ้ที่แถมให้บ้านเดียวกี่ห้องกี่อะไรกี่หับเนี่ยนะ
เออทำไมราคาถูกจังทำเลก็ดีดี
แต่คุณผู้ชมบางคนบอกโอ้โห
แต่เดี๋ยวหาความปลอดภัยได้ที่ไหน
บ้านจะพังหรือเปล่าถล่มลงมาหรือเปล่า

แต่เขาบอกให้เช่าตามสภาพ

ค่ะ อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเช่าอย่างนี้นะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราอยากเห็นบ้านจริง
ค่ะนี่ครับลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้
อยู่บนถนนช่างอากาศบำรุงเขตดอนเมืองจริง
จากการสำรวจตอนกลางวันนะคุณนะ
จะเห็นว่าตัวบ้านค่อนข้างเก่าแล้วก็ซุดโทรมอย่างมาก
ผนังบ้านบางส่วนผุจนทำให้เกิดช่องขนาดใหญ่นะ
เอาแต่คุณถ้าผมดูภาพรวมของไม้ที่เป็นผนังเนี่ย
มันก็ยังใช้ได้อยู่นะ คุณว่าใช้ได้ไหม?อืม
ก็ให้พี่บุ๊กไปอยู่ไหมกล้าอยู่ไหม กล้าอยู่ไหมอย่างนี้ดีกว่าไม่ผมดู
ผมดูภายนอกผมว่าไม้มันใช้ได้

บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะอึมครึมนะขณะช่วงกลางวันนะเราส่องเข้าไปดูเนี่ยนะฮะ
พอเดินเข้าไปในตัวบ้านนะทางด้านขวามือจะเป็นห้องกระจก
ด้านข้างบันไดก็จะมีห้องนอนแล้ว
นี่ทีมข่าวของเราลองลุยไปดู

ผมทำเสียงประตูน่ากลัวไปไหม?

ถ้าเช่าถ่ายทำหนังผี ละครผี ได้เหรอ

แต่ห้องหับเขามีพร้อมนะคุณอย่างที่บอกไป
ว่ามีถึงห้าห้องนอนทีมข่าวของเราขึ้นไปห้องนอนที่สามก่อน

คาดว่าน่าจะเป็นผู้อยู่อาศัยเดิม
แขวนอยู่หน้าห้องแต่ผมนะกลัวนะเรื่องรูปภาพเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าเป็นใครนะเสียไปหรือยังก็ไม่รู้
ส่วนทางด้านระเบียงด้านหลังก็มีเก้าอี้ที่นอนเก่าเนี่ยกองสุมกันอยู่นะครับ
คุณไก๊ผู้สื่อข่าวใจกล้า
พูดคุยกับนายไพโรธพ่วงนาคพันธ์อายุ แปดสิบสอง ปี
คุณตาไพโรธเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ติดกับบ้านหลังนี้นี่
มุมนี้ชิวคุณชิวใช่ไหม
ยืนบนระเบียงสูดอากาศอันนี้ชิลอยู่
ทีมข่าวไปพูดคุยกับคุณตาไพโรธคุณตาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตาเองก็อยู่ที่นี่มานานกว่าหกสิบปีแล้ว
มาก่อนที่บ้านหลังนี้จะสร้างด้วยซ้ำ
เจ้าของบ้านหลังนี้เป็นคนมีฐานะนะ
และสร้างบ้านหลังนี้เสร็จเมื่อประมาณห้าสิบปีก่อน
หลังจากนั้นเจ้าของบ้านได้ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นนะ
แล้วก็ปล่อยบ้านหลังนี้ให้คนเช่ามานานแสนนานแล้ว
ล่าสุดมีครอบครัวหนึ่งมาเช่าสามคนพ่อแม่ลูกชาย
แต่ลูกชายดันมาเสียชีวิตลง

ส่วนเรื่องวิญญาณหรือผีนะโอ้ยคุณตาไพโรธบอกไม่มี
หลานเอ้ยตาอยู่มานานไม่มีผี
คนที่อยู่เก่าเนี่ยออกไปเมื่อไหร่ครับ ออกไว้เมื่อไม่

แต่ลูกชายก็ตายไปคนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มาตายในบ้านอะไร
ไปตายโรงพยาบาล อ่า

มีอะไรผมอยู่ที่นี่มาตั้งนมนาน
เห็นก็มีอะไรไม่เคยข้างบ้านเคยเจออะไรเลย
แล้วตอนก่อนนั้นเจ้าของเก่าที่มาอยู่
คนเช่าเก่าที่มาอยู่เขาอยู่กันกี่คนครับ เขาอยู่กัน สามคน

เนี่ยคุณผู้ชมก็คุยกันในเฟซเยอะเลยนะครับ

บางท่านบอกโอ้ตรงระเบียงนี้น่าไปยืนนะ
วิวกลางคืนก็น่าจะดีนะครับ
ส่วนเจ้าของโพสต์นะฮะคือคุณกัญญนัทเรืองขจรอายุ สามสิบ ปี
เธอเป็นนายหน้าไงขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ

เธอบอกว่าคือเจ้าของมาฝากให้ปล่อยเช่าบ้านหลังนี้
นานกว่าหนึ่งปีแล้วก่อนหน้านี้มีคนมาเช่า

ค่าเช่าติดต่อกันมานานถึงเก้าเดือน
แต่ไม่ได้เข้ามาอยู่ซะงั้น อันนี้งงอยู่
กระทั่งช่วงโควิดก็เลยเลิกการให้เช่าไป
เธอยังบอกอีกนะฮะว่าช่วงที่เธอมาถ่ายรูปบ้านหลังนี้
ช่วงนั้นมีพายุฝนพอดีเลยทำให้ท้องฟ้าอึมครึม
อาจจะดูน่ากลัวไปหน่อยเดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่
เอาแบบท้องฟ้าสว่างสวัยอาจจะไม่น่ากลัวเหมือนเดิมนะฮะ
ส่วนเรื่องการตั้งราคาเช่า สี่พันห้าร้อย บาทนั้น
จริงอยากให้ผู้เช่ามองเป็นเรื่องของทำเลด้วย
แม้ตัวบ้านจะดูโซมแต่โครงสร้างแข็งแรงดีมาก
ซึ่งบ้านหลังอื่นที่อยู่ในระแวกเดียวกันเนี่ย

เขาให้เช่าในราคาเริ่มที่ หนึ่งหมื่น บาทกันแล้ว
มีภาพตอนกลางคืนให้ดูด้วยค่ะพี่บุ๊คค่ะ
เดี๋ยว เมื่อกี้กลางวัน ผมยังพอไหว

เขาให้เช่า ตามสภาพ นะ ก็ให้เช่าตามสภาพใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฟังเสียงในหน้าให้เช่าหน่อยนะฮะ
จริงจริงเขาก็ปล่อยเช่าในในสภาพนี้เลยค่ะอ่า

ก็จะอยู่ประมาณเดือนละประมาณหมื่นกว่าบาท

แล้วก็เดิมทีตอนที่ผู้เช่าเก่าตอนนู้นนะคะที่เขาอยู่
ก็เช่าประมาณเดือนละหกพันห้า

เราก็เลยปรับค่าเช่าลงมาเหลือสี่พันห้า
ก็คือเน้นเหมือนกับว่าเป็นเชิงธุรกิจซะมากกว่า

เมื่อสักครู่นี่ฮะคือสักครู่เนี่ย
ทีมข่าวของเราเพิ่งจะลงพื้นที่ไปอีกครั้ง
ก็เลยได้ภาพชุดนี้มานะฮะ

ขณะที่ฝนตกพร่ำในยามหัวค่ำนะฮะ

มีเพียงบ้านหลังนี้เพียงหลังเดียวที่ปิดไฟมืด
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พี่บุ๊ค ไม่มีใครอยู่ข้างบนใช่ป่ะคะ?
ไม่มี คุณผู้ชมดูเอง

อุ้ย ติดไหม ลมพัด เฮ้ย

เฮ้ย ตอนทีมข่าวของเราไปสำรวจกลางวันเนี่ยกับนายหน้าเนี่ยลืมล็อกก่อนหรือเปล่า

คุณดูใบไม้ ลมสักแอะไหม
ใบไม้มีลมไหม คุณมิว ทำไมคุณมิวเงียบเงี้ย ก็นิ่งเนาะ พยายามจะสังเกตอยู่ว่าเอ๊ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมว่าไงคุณผู้ชมเอาไงดีฮะ
ยังไงดี แต่ลุงข้างบ้านบอกอย่าไปปรักปรำเขาไม่ได้มีผีสักหน่อยไม่ได้มีอะไร
แต่มันไม่มีลมนะคุณใบไม้ไม่กระดิกเลยแต่ว่าประตูเปิดเอง
นี่เป็นภาพที่ทีมข่าวบันทึกได้จริงเราขอเรียนย้ำด้วยความสัตย์จริงนะคุณนะ
ตอนแรกนะฮะได้มีการติดต่อกับทางนายหน้าที่ปล่อยเช่า
ว่าจะขอเข้าไปถ่ายบรรยากาศในบ้านในช่วงกลางค่ำกลางคืนซะหน่อย
แต่เนื่องจากฝนตกหนักนะทางในหน้าจึงขอเลื่อนเป็นวันอื่น
แต่ทีมข่าวของเราก็ขอมาดูหน้าบ้านก็ยังดีนะครับ
กระทั่งเนี่ยจับกล้องไปมาเนี่ยเห็นว่าประตูตรงระเบียงเนี่ย
ที่ตอนแรกผมบอกกลางวันก็น่ายืนนะแต่กลางคืนเนี่ยผมไม่ไปแล้วคุณนะ นะ
เป็นว่าคนแถวนั้นบอกไม่มีผีมันอาจจะมีหลักการทางวิทยาศาสตร์
คุณมิ้วพูดหลักการวิทยาศาสตร์มาว่าเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
มิ้วไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยพี่บุ๊ค แต่ก็

ก็ถือซะว่าเราโปรโมทให้บ้านหลังนี้ก็แล้วกันนะคะ
ทีมข่าวไปตอนกลางวันไม่ยอมปิดประตูให้เขา
มันคงปิดไม่สนิทแล้วลมพัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เผื่อใครสนใจอยากเช่าก็ก็เรียนเชิญนะคะ เออ
เรื่องลมนะคุณลม ด้านนอกอาจจะไม่มี ค่ะ

ใช่บางทีทะลุหน้าต่างทะลุอะไรมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ผมหาคำตอบหลักวิทยาศาสตร์ได้แล้วไม่กลัวแล้ว